ไปที่จังหวัดสงขลาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาเป็นอศด่านสะดาวเขานั่งกินเหล้ากันที่ร้านจิ้มจุ่ม
ปรากฏว่ากินตั้งแต่เย็นนะจนดึกนะคะแล้วก็ไปชวนสาวร้านนวดแผนโบราณมานั่งดื่มด้วย
สาวคนนี้เขาไม่ยอมมานั่งดื่มด้วยสรุปไปขู่เขาโชว์บัตรประจำตัวเขา
นี่ค่ะจนสุดท้ายโอ้โหเกิดเหตุนี้ก็มีการยิงกัน
จนอศคนนี้เสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสอีกสองคน
ตีหนึ่งค่ะตำรวจสพสะดาวกับกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
มีคนถูกยิงตายหน้าร้านจิ้มจุ่มในซอยตันรัตนากรสาม
ในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา เป็นอาคารพาณิชย
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเปิดเป็นร้านจิ้มจุ่ม
ผู้เสียชีวิตคือนายวิวัฒน์ทองสายอายุสี่สิบห้าปี
เป็นอศอยู่ที่อำเภอสะดาว สภาพศพคือ
ใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินเสื้อยืดสีขาว
เสียชีวิตอยู่บนพื้นนะคะแล้วก็อยู่เนี่ย
ข้างโต๊ะที่อยู่หน้าร้าน สภาพศพคือถูกยิง
ที่ขมับขวานัดหนึ่งที่ตัวอีกสองนัด
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะเจอหัวกระสุนปืนและปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมเก้านัดเลยนะคะคุณผู้ชม
นัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุส่วนคนเจ็บอีกสองคนคือนายสมศักดิ์
รายเสนอายุสามสิบปีเป็นอศที่อำเภอสะดาว
นายจุติกรหนูทองอายุสามสิบปีเป็นรอปภประจำด่านสะดาว
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหัดใหญ่
คนก่อเหตุค่ะ ชื่อว่านายถาวรเกลาฉีดอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้ค่ะ
คนในพื้นที่บอกว่าเป็นขาใหญ่ในพื้นที่
เป็นขาใหญ่คุมสถานบันเทิงครับ
หลังก่อเหตุอาศัยช่วงชุลมุนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่คือหน้าตาของนายถาวรนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาให้ปากคำกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายวิวัฒน์ผู้ตายเขาก็เป็นอศอยู่ที่อำเภอด่านสะดาวนี่แหละ
นั่งกินเหล้ากับเพื่อนอีกสองคนกินเหล้ากันอยู่หน้าร้านจิ้มจุ่มกินกันตั้งแต่เย็น
เกือบตีหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมนายวิวัฒน์ผู้ตายเมา
เดินไปที่ร้านนวดแผนโบราณอยู่ใกล้กัน
มีเจ้าของร้านนวด มีผู้หญิงนั่งอยู่ห้าคนก็หญิงสาวในร้านนวด
ผู้ตายไปถามว่าร้านปิดหรือยังเจ้าของร้านบอกว่าปิดแล้ว
ผู้ตายบอกว่าอยากจะให้หญิงสาวในร้านนวดเนี่ยไปนั่งกินเหล้าด้วยกันที่ร้านจิ้มจุ่มได้ไหม
แต่ทางร้านเขาปฏิเสธทีนี้แหละค่ะนายวิวัฒน์ผู้ตายก็เลยย้อนถามไปว่า
อ้าวถ้าร้านนวดปิดแล้ว ทำไมไม่ปิดไฟในร้าน ทำไมป้ายไฟไฟยังติดอยู่เลย
แล้วก็โชว์บัตรอศมาโชว์เอามาโชว์เลยว่าเนี่ยเออเป็นอศอยู่หน้าที่ด่านสะดาว
ขู่เจ้าของร้านนวดค่ะ บอกว่าเป็นฝ่ายปกครองนะ สั่งปิดร้านได้นะ
เจ้าของร้านก็เลยไม่พอใจเจ้าของร้านเลยโทรไปหานายถาวรนะคะ
คนในพื้นที่บอกว่าเขาเป็นขายใหญ่คุมสถานบันเทิงต่างในพื้นที่
โทรไปหานายถาวรนายถาวรมาเลยขี่รถจักรยานยนต์มาถึงร้านจิ้มจุ่มเลย
ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงปุ๊บไม่พูดอะไรเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาปืนยิงเลยค่ะ
เก้ามอมอกระหน่ำยิงนายวิวัฒน์นายวิวัฒน์ล้มจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่
หันไปยิงเพื่อนของนายวิวัฒน์ที่นั่งอยู่ด้วยกันนายสมศักดิ์กับนายจุติกร
ได้รับบาดเจ็บสาหัส และสุดท้ายตัวเองก็หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้นะคะนายวิวัฒน์ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอเขาที่ขนับขมับขวาหนึ่งนัด
ตามตัวอีกสองนัดเสียชีวิตคาที่ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่นั่งกินเหล้าด้วยกัน
บาดเจ็บสาหัส นำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ แต่
สุดท้ายแล้วเนี่ยเช้าวันนี้ ตัวนายถาวรผู้ต้องหามามอบตัวเองค่ะ
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพสะดาวค่ะนี่ค่ะ
แต่ก็ไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ยื่นเรื่องขอประกันตัวออกไปแต่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่ามันเป็นเหตุอุกชะกันนะคะกลัวว่าจะไปข่มขู่พยาน
แล้วก็แจ้งข้อหานักเลยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ญาติของนายถาวรผู้ต้องหาก็ไปเข้าพบผู้กำกับสพสะดาว
พันธุ์ตำรวจเอกพงพันธ์แสงสง่ายื่นขอประกันตัว
พยายามจะยื่นขอประกันตัวแต่ตำรวจก็ยังย้ำชัดเจนว่า
คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ญาติผู้ต้องหาจะไปยื่นคำร้องขอประกันตัว
ที่จังหวัดนาทวีที่ศาลก็ทำได้
อันนี้ก็เป็นอำนาจของศาลท่านว่าจะพิจารณาให้ประกันตัวหรือเปล่า
เพราะว่าในชั้นพนักงานสอบสวนตำรวจยืนยันว่าไม่ให้
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องไปว่ากันที่ศาล
ก็นำศพผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีวิเทสังคาราม
อยู่ที่หมู่ห้านะคะอำเภอสะดาว
ญาติพี่น้องผู้บังคับบัญชาเพื่อนอส ก็มาร่วมรดน้ำศพกันเป็นจำนวนมากนะคะ